มาดูกันต่อนะคะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูชายหนุ่มกันบ้างนะคะ
พระเอกคนนี้เข้มหัดสวี
กำลังฮอตเลยล่ะค่ะเพราะว่าละครเขาโอ้โหเรตติ้ง เจ็ดจุดสอง แล้วนะ
พุ่งปรี๊ดโซ่เวรีคุณผู้ชมแต่ก็มีข่าวคราวกันนะคะว่านี่
เข้าได้เข้าเข็มกับพระนางนะคะน้องมุกดาซะละเกิน
เคมีเนี่ยพาคนฟินออกมานอกจอค่ะเรื่องนี้พอไมค์ไปจ่อสัมภาษณ์หนุ่มเข้มนะคะ
หลุดปากว่าก็มีลุ้นนะครับโอ้โหยอมรับนะคะว่า
หลังจากร่วมงานกับสาวคนนี้เขินมากนะคะ
เพราะว่าเป็นสาวที่ตรงสเปคที่สุดเลยล่ะค่ะ
ในเรื่องของความรู้สึกความคิดอะไรต่างในส่วนตัว
เขาเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่
ความคิดอะไรต่างความรู้สึกอะไรต่างที่เราได้ลองแชร์กันดู
ก็ถือว่าถือว่ามันตรงกับที่เราต้องการ
ผมเขินผมเป็นคนที่เก็บอาการไม่เก่ง
ก็เป็นความรู้สึกในใจเรามวลท้องในใจเราอะไรอย่างนี้

ก็มีบ้างครับผู้ชายนะ
ดูไปเรื่อยฮะ ดูไปเรื่อยครับ
ตอนจบแล้วจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ
อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เขาบอกว่าหนุ่มเข้มเนี่ย

เรื่องนี้เข้มเขาเคลียร์เลยนะคะว่าไม่ใช่ผม

ส่วนข่าวนี้นะคะก็มองเป็นข่าวที่น่ารักข่าวหนึ่ง

พี่น้องเราแบบพี่น้องกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ
ผมยิ่งเป็นแบบน้องของพี่หนิงอะไรอย่างนี้

รอลุ้นว่าคนคนไหนกันนะที่อยู่ในช่องเราเนี่ย

ผมก็อยากรู้เหมือนกัน

เดี๋ยวหลังไมค์หรือว่าติดตามบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ
เปรยนิดนึงได้ไหมเป็นคนในวงการป่ะ